สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐนะคะ อยู่กับเราสองสาวค่ะ
เรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นที่จับตามองนะคะสำหรับกรณีการที่ต้องเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาของดีเจมะตูมค่ะ
หลังจากที่มีการจัดวันเกิดในครั้งก่อน
แล้วก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ
ซึ่งจากการเข้าพบพนักงานสอบสวนค่ะ
ดีเจมะตูมได้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะรับผลตามความผิดที่ตัวเองได้กระทำเอาไว้ทั้งหมดด้วยค่ะ
พร้อมกับขอโทษสังคมอีกครั้งที่ทำให้เกิดการวิตกและผลกระทบต่างๆตามมามากมายเลยค่ะ
ซึ่งทางสารแขวงพระนครใต้ได้มีการพิพากษาให้ดีเจมะตูมมีโทษจำคุกหนึ่งเดือน

และต้องมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติอีกสามเดือนนะคะ
ต่อครั้งในกำหนดหนึ่งปีค่ะ
รวมไปถึงห้ามไม่ให้มีการร่วมชุมนุมหรือว่าทำกิจกรรมมั่วสุมในสถานที่แออัดในลักษณะเช่นเดียวกับการกระทำความผิดในคดีนี้นั่นเอง

ซึ่งในการสัมภาษณ์ดีเจมะตูมเองเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้เอาไว้ด้วยค่ะ
อยากขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากความประมาทเลิศของตูมในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
มันจะเป็น บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตของตูมที่ตูมไม่มีวันลืมอะครับ
พร้อมรับความผิดนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไงสุดท้ายแล้ว ตูมพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกๆ
ไม่ว่าจะเป็นดีเจมะตูมหรือว่าใครๆก็ตามนะคะ หากว่ามีการฝ่าฝืนกฎข้อระเบียบแบบนี้ก็ต้องโดนลงโทษเช่นเดียวกันค่ะ